ใครอยู่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์บอกมาหน่อยค่ะจำได้ว่าเมื่อสองสามวันก่อน
พลเอกประวิทย์ยังเพิ่งลงพื้นที่ใช่ไหม แต่เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าณทุกวันนี้ อ่า
หล่มสักเพชรบูรณ์จะเป็นอย่างไรเอาดูเลยค่ะ ตำบลตาลเดี่ยวนะครับ
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ข้างหน้าที่ทุกท่านเห็นนะครับ
เป็นแยก บ้านร่องไผ่นะครับเป็นเส้นทาง ตรงไปไป พื้นที่ของ
บ้านโศกบ้านหวายบ้านติ้วนะครับครึ่งคันนะครับไปไม่ได้ครับ
มอไซค์ไปไม่ไหวครับ น้องน้องไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
ดับหลายคันแล้วนะระวังนะ เกาะเกาะเกาะเกาะไหล่ไว้ครับ
เกาะไหล่ไว้ น้ำเชี่ยวจริงๆครับน้ำเชี่ยวจริงๆครับ
ประชาชนจะเข้าในพื้นที่หรือจะเข้าบ้านนะครับ
ต้องเอารถจอดไปข้างนอกนะครับแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมอะสถานการณ์เป็นแบบนี้เลย
นี่ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้คือเมื่อวานตอนเย็นค่ะ
นี่กู้ภัยเขาลงพื้นที่ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำนะ แล้วพี่พศดูความแรงของน้ำอะ ครับ
นี่นี่ภาพนี้มันฟ้องอะไรไหมคุณผู้ชมคือถ้าดูมุมสูงนะ
น้ำมันข้ามจากทุ่งฝั่งนี้ข้ามถนนไปทุ่งอีกฝั่งหนึ่งอะคือมัน หลากมัน หลากไป ทั่วใช่เออนี่ไงมาแล้ว
แล้วดูสิความแรงความเร็วดูสีของน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแบบนี้นะ
เป็นสีน้ำตาลแบบส้มส้มอะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
มูลนิธิร่วมกระตันยูหล่มศักดิ์เนี่ยเขาออกมาช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
มีการไลฟ์สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น
ตรงนี้คือถนนสี่แยกบ้านร่องไผ่ที่ตำบลตานเดี่ยว
อำเภอหล่มศักดิ์ของเพชรบูรณ์นะโอ้โห ไม่ต้องพูดถึง
เนี่ยมอเตอร์ไซค์วิ่งอันนี้ก็ลำบากนะ

แล้วถนนสายหลักรถยังพอวิ่งผ่านได้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายรองไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชม
สายรองนี่รถต้องจอดเพราะว่าน้ำท่วมสูง
รถวิ่งไม่ได้ต้องมาใช้เรือแทนแล้วอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปสักสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
พลเอกประวิทย์รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี
นี่เพิ่งมาเป็นประธานจำภาพได้ไหมภาพขวามือเนี่ย
เป็นประธานงานอุ้มพระดำน้ำ
แล้วก็ลงพื้นที่ดูสถานการณ์น้ำที่หล่มศักดิ์ที่เพชรบูรณ์
แต่โอ้โหหลังจากท่านกลับไปเป็นยังไงล่ะ
หนักเลยแต่อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับพลเอกประวิทย์นะ
ว่าจะกลับไปแล้วน้ำท่วมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
น้ำแข็งต้องอ่านให้ดีนะเดี๋ยวคนจะไปตีความ
เออก็นี่ไงต้องย้ำว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะ
แต่เป็นเพราะฝนตกหนักต่อเนื่อง
แล้วน้ำที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือมาจากป่าเทือกเขาเพชรบูรณ

นี่ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดที่เพชรบูรณ์
ลมศักดิ์รู้สึกว่าจะท่วมเป็นรอบที่สี่แล้วนะของปี
เออ ชาวหล่มศักดิ์คะถ้าเกิดว่าดูอยู่
เช้านี้สถานการณ์น้ำเป็นยังไง

ภาพเมื่อกี้ที่เห็นชาวบ้านมารอรับพลเอกประวิตรนี่เก่งเนอะ
ปริ้นอะไรฟ้อนต์อะไรสวยงามเลยนะ
แหมเดี๋ยวนี้แหมทุกบ้านเข้าถึงคอมพิวเตอร์หมดดอม